ดวงรายปักษ์หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหนอุตราสามดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน
ท่านที่ยังไม่พบรักก็คงต้องรอให้จังหวะนี้ผ่านไปก่อน
ส่วนท่านที่มีคู่รักรู้ใจกันแล้วมีโอกาสดีที่จะพบรักใหม่นอกเส้นทางอีก
ขอแนะนำว่ารักที่มีอยู่แล้วดีกว่ารักที่จะพบในระยะนี้
ความรักของท่านในระยะนี้จะมีสะดุดบ้างไม่ราบรื่น
ทั้งนี้เพราะความประพฤติและการวางตัวของท่านเป็นเหตุหลัก
ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องพลัดพรากห่างไกลหรือห่างเหินเมินกันจากคู่ครองและความรักของท่าน
บางท่านอาจถึงต้องสูญเสียรักที่มีอยู่เดิมออกไปจากวิถีชีวิตซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วง
คนที่มีผู้ครองแล้วจะมีปัญหาอาจต้องอยู่ห่างไกลกันบ้าง
หากท่านไม่ยอมเข้าใจความเป็นไปของชีวิตคู่และความเป็นครอบครัว
ระยะนี้ความสงบสุขในครอบครัวจึงขึ้นอยู่กับการวางตัวของท่านเอง
ท่านมีโอกาสเดินทางอาจไม่ใช่การเดินทางไกลนักและจะได้เพื่อนใหม่พบรักใหม่
ท่านจะมีความเข้าใจความผูกพันกับคนรอบข้างมากขึ้น
ได้รู้จักมักคุ้นกับญาติห่างๆที่น่าคบน่ารัก
ควรเร่งรัดการติดต่องานหรือประสานประโยชน์
เพราะจะได้ผลดีก้าวหน้าเห็นช่องทางทำความตกลงในเรื่องต่างๆ
งานจะขยายตัวขึ้นไปในด้านปริมาณ
อาจต้องทุ่มเทเงินกำลังใจและให้เวลากับงานมากขึ้น
ท่านจะถูกเร่งรัดการงานในหน้าที่ความรับผิดชอบและอาจจะได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายหน้าที่
ซึ่งต้องการรับผิดชอบมากขึ้น
เรื่องเงินโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างร้อน
เมื่อได้รับมาแล้วมักจะต้องจ่ายออกไป
รายจ่ายหลักเป็นไปเพื่อการลงทุน การขยายงาน ขยายธุรกิจ การเดินทางและการใช้จ่ายที่มีบุพการีและญาติเป็นสาเหตุหลัก
ลาภผลที่คาดว่าจะได้จะยังไม่ได้ แต่จะได้ลาภลอยหรือลาภจรลาภที่มิได้คาดหวังไว้
ขอให้ท่านระมัดระวังอาการผิดปกติเกี่ยวกับตาและฟันของท่านให้ดี
อย่าใช้สายตามากเกินไปจะมีปัญหาการมองไม่เห็นตามมา
ส่วนฟันก็เช่นเดียวกัน หากผิดปกติควรรีบไปพบทันตแพทย์
ชาวราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างสิบห้ากันยายนถึงสิบสี่ตุลาคม
ถ้าท่านยังโสดสนิทจะพบคนที่ถูกตาถูกใจ
ในระยะนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีขอให้รอไว้ก่อน
เพราะท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของแล้วแต่เจ้าของไม่ปรากฏตัว
รักในลักษณะเช่นนี้อาจนำปัญหายุ่งยากมาสู่ท่านได้ในภายภาคหน้า
บางท่านจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าแม้จะก่อให้เกิดความสุขแต่ก็เป็นระยะสั้นๆเท่านั้น
ระยะนี้ท่านจะเดือดร้อนเพราะคนต่างเพศเป็นเหตุ
ท่านที่มีคู่ครองครอบครัวจะไม่สงบสุขนักเพราะท่านจะไปติดบ่วงเสน่ห์คนม่าย
หรือคนที่เพิ่งอกหักใหม่ๆซึ่งจะเป็นเหตุที่ทำให้ครอบครัวร้าวฉานได้
หากท่านที่มีคู่แล้วคู่ของท่านจะเจ็บไข้ไม่สบายหรือประสบภัยต้องเหินห่างกัน
ทำให้ท่านมีความกังวลใจ ท่านจะได้เกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติมากขึ้น
หรือได้พบญาติพี่น้องที่จากกันไปนานๆท่านจะชอบดำเนินชีวิตแบบเรื่อยๆ
ไม่ค่อยเข้าสังคมกับเพื่อนใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ญาติเป็นปิยมิตรหรือเป็นคนรัก
จะมีงานที่ต้องใช้วิชาการชั้นสูงหรือการติดต่อประสานงานกับบุคคลต่างๆ
ต้องทุ่มเทกายใจอย่างเต็มที่แต่งานจะทำให้ท่านมีทั้งรายได้และรายจ่ายเพิ่มขึ้น
ท่านที่ยังไม่มีรายได้ประจำจะเริ่มมีในระยะนี้
ท่านมีเกณฑ์เสียเงินจากการเสี่ยงการเล่นการพนัน
ดังนั้นจึงควรเว้นไว้ก่อน จะมีรายจ่ายจรพิเศษกว่าเดือนก่อนๆเป็นจำนวนค่อนข้างมาก
การเดินทางจะนำความไม่สบายใจมาให้ท่านไม่ได้รับความสะดวกเกี่ยวกับการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะ
จะมีอันตรายจากการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะขนาดเล็ก เช่น จักรยาน จักรยานยนต์
ท่านจะมีภัยเพราะสุราเมรัยเป็นเหตุด้วยอย่างที่เขาบอกว่าสุราเป็นเหตุให้พิการ
หรือสุราเป็นเหตุให้เกิดอาชญากรรมได้ท่านจะเสียเงินเพราะอุบัติภัยหรือสุขภาพเป็นเหตุ
ระวังอาการป่วยไข้ที่เป็นโรคเรื้อรัง โรคประจำตัวและยังไม่หายขาด
จะกลับมาออกอาการกำเริบขึ้นอีก
ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนหากยังโสดมีโอกาสสูงมากที่จะพบคนดีคนถูกใจในบรรยากาศรื่นรมเช่นในงานเลี้ยงสังสรรค์งานชุมนุมเพื่อนฝูง
ถ้าพบคนที่ท่านควรมั่นใจให้มากน่าจะเป็นคนราศีเมษ ตุล กุม เมถุน ธนู และราศีสิงห์ถ้ามีคู่แล้วแต่มีความขัดข้องหมองใจกันอยู่ความรักที่เสื่อมเสียมีปัญหาจะลดบทบาทด้านลบลดน้อยลง
ท่านจะมีความสุขสมอารมณ์หวังในเรื่องความรักมากขึ้นเรื่อยๆ คู่สามี
ยาจะดีต่อกันเอาอกเอาใจกันช่วยกันเป็นแรงกายแรงใจกันและกันในการทำงานและการดำรงชีพ มิตรภาพใหม่ๆจะเพิ่มทวีขึ้นแต่เพื่อนใหม่ๆจะทำให้เดือดร้อนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนต่างเพศท่านจึงต้องระวังการวางตัวต่อเพื่อนต่างเพศที่ได้พบกันใหม่ๆไว้ด้วย ท่านต้องระวัง
จะมีคนทำให้ชื่อเสียงที่ดีอยู่เสื่อมเสียไปด้วย
จะเกี่ยวข้องกับการรื้อฟื้นติดตามตรวจสอบงานเก่าซึ่งเป็นภาระแก่ท่าน
ไม่เช่นนั้นท่านก็ต้องรับช่วงงานจากบุคคล
อันทำไว้ไม่เรียบร้อยมาแก้ไข
เอกสารการเจรจางานใหม่จะเสียเปรียบล่าช้าไม่ทันการ
ท่านอาจถูกผู้บังคับบัญชาตำหนิในความบกพร่องที่ท่านไม่ได้ทำ
แต่มีผู้ทำความผิดแล้วทิ้งไว้ให้ท่านทำ
ความสำเร็จในการทำงานยังคงไม่แจ่มใสคงมืดมนอยู่
ความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานที่มีต่อท่านดูเหมือนจะลดน้อยลงด้วย
ท่านจึงต้องทำงานด้วยความยากลำบาก
การเงินยังคงวุ่นอยู่มาก
บางทีท่านอาจต้องจ่ายเงินส่วนตัวเพื่อหล่อลื่นหรือเปิดทางให้ทำงานได้สะดวกขึ้น
รายจ่ายจะแรงกว่ารายรับ
ท่านไม่ควรค้ำประกันทางการเงินให้แก่ผู้ใดในระยะนี้
เอกสารทางการเงินที่ท่านต้องเกี่ยวข้องจะชำรุดสูญหายติดตามยาก
ท่านจะได้ข่าวไม่ดีของเพื่อนฝูงหรือญาติอาจต้องไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล
ตัวท่านเองขอให้ระวังเรื่องอุบัติภัยบาดเจ็บหรืออันตรายจากการทำงาน
ถ้าใช้เครื่องจักรกลหนักหรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีคม
ส่วนสุขภาพให้ระวังอาการป่วยไข้ปวดหัวตัวร้อนในระหว่างการเดินทางไว้บ้าง
ชาวราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดระหว่างสิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบสี่ธันวาคม
จะได้รับของฝากของขวัญที่สวยงามถูกใจจากคนที่หวังไมตรีจิตพิศวาสจากท่าน
ถ้าเป็นจริงก็ให้รับไว้ทั้งสิ่งของและไมตรีจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบุคคลผู้นั้นเป็นคนเกิดราศีพฤษภ
พิจิก มังกร มีน กรกฎ หรือราศีกัน เพราะของขวัญนั้นเปรียบได้ดังสอนกามเทพเลยทีเดียว
จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานต่างเพศเป็นเพราะเขาหรือเธอผู้นั้นมีใจเอ็นเอียงหาท่านอยู่แล้ว
ท่านที่มีคู่ครองกันแล้วคู่ของท่านกำลังดวงดีมีโชคบารมีในครอบครัวและที่ทำงานของคู่ของท่านโดดเด่น
จะมีอำนาจคุ้มครองปกป้องท่าน ถ้าท่านมีปัญหาทางใจใดๆ ก็ขอให้ปรึกษาคู่ครองของท่าน
จะได้รับคำแนะนำการดูแลช่วยเหลือให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตไปได้
การสมาคมการไปงานสังสรรค์การร่วมทำงานการประชุมสัมมนา
การออกทำงานจิตอาสาหรือทำงานการกุศลสาธารณประโยชน์
หรือการเดินทางเป็นคณะจะได้รับความสะดวกและมีมิตรใหม่ๆ
ไม่ว่าท่านจะทำอะไรหรือคิดสร้างความสัมพันธ์รักกับใคร
เพื่อนร่วมงานจะคอยสนับสนุน
งานจะคล่องตัวหรือได้พบช่องทางดีๆในทุกเรื่อง
การลงทุนทำธุรกิจการริเริ่มกิจการงานใหม่
จะให้ประโยชน์ครบถ้วนสมความตั้งใจ
เพื่อนร่วมงานจะคอยสนับสนุนท่านอย่างเต็มใจ
ท่านอาจคิดริเริ่มงานใหม่หรือขยายงานเก่าออกไป
แม้จะยังไม่ได้ลงมือดำเนินการในระยะนี้
ก็ควรหาข้อมูลและวางแผนไว้ได้แล้ว
รายจ่ายจะต่อเนื่องจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
มีแต่เรื่องรายจ่ายให้ร้อนใจ
อันเกิดจากลูกหลานบริวารคนในความดูแล
จะเดือดร้อนเพราะลูกน้องลูกจ้างบริวารลูกหลาน
คนเหล่านี้จะนำเรื่องเสียเงินมาให้ท่านช่วย
อาจต้องไปศาลหรือโรงพักเพื่อเยี่ยมเยียนหรือประกันตัวพวกเขา
ท่านมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับความร้อนหรือไฟและแก๊ส
ส่วนสุขภาพมีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัดและเป็นลมหน้ามืดบ่อยๆ